เวลาแล้วล่ะครับที่ผู้โชคดีในวันนี้จะได้รับการสัญหา
อยากรู้แล้วว่าเป็นใครไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาวแดงไปอีกคัน
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
ส่งมาเยอะๆจะได้มีโชคดีๆเหมือนกับผม
อยากได้แบบนี้ เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดง หรือคันโซคูณสอง
แล้วส่งฝามาลุ้นโชคได้เลย
ก็บอกแล้วว่าคาราบาวแดงเขาจับจริงแจกจริง
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

พอเลยพอเลยคุณสองคนทำอะไรกันครับ
ก็โพสต์ท่าถ่ายรูปเนี่ยน้องก็สอนไม่ฝึก
โพสท่าสวยๆแบบพริตตี้แบบน้องเขาเนี่ย
คุณนะผมพอเข้าใจส่วนอีกคนน่ะเป็นอะไรนะ
ก็น้องเขาสอนอยู่ เนี่ยน้องเขาทำไงนะอันนี้อันนี้อันนี้ อี
กี้มันเป็นสก๊อยส่วนคุณอายุเยอะไปหน่อยสงสัยไม่ work
พูดอย่างนี้นะหาเรื่อง มามามา
มามา มามา มามา มานี่สองสาวมานี่ ขอบคุณมากนะ จ๊ะ สาวๆ
งั้นผมมีคำถามให้คุณสองคนคิด
ถ้าได้มอเตอร์ไซค์ของคาราบาลเขาไปเนี่ย
จะเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพยังไงกันดี

เอาไปขี่มอไซค์เก็บอึ่งไข่

ดิฉันนะชอบไปงานวัดแล้วเกิดแรงบันดาลใจอยู่อาชีพหนึ่ง

ง่ายซะด้วย

ผมอยากดูคุณชิสาขี่มอไซค์ไต่ถัง

แต่ละคนก็มีไอเดียมากมายหลากหลายกันไป

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง โอ้โหสวย

สวยมากคุณยิ่งดูใกล้ยิ่งสวย

ห้าจ้า ใช่แล้วค่ะถ้าใครอยากได้แบบนี้บอกเลยว่าไม่ยาก

คนบอกยังไม่รู้กติกาต้องทำอย่างไรกันบ้าง
งั้นไปติดตามกันเลยครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ

ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ทราบกติกากันแล้วก็ทำให้ถูกต้อง
แล้วมาลุ้นว่าจะเป็นผู้โชคดีกันนะครับ

ส่งได้ตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างเลย

ถ้าเป็นฝาคาราบาลแดงเนี่ยอย่าลืมนะ

ส่วนฝาคันโซคูณสองเขียนคำว่าตับ

ค่ะ จ้าไม่ยากเกินไป

เฮียเนี่ยพอทำให้น้องๆอ่อนใจได้บ้างไหมจ๊ะ พอแล้ว กลับมา เออ ทุกวันวันละนิดวันละหน่อยโอ้โห อะไรอะ

ทุกวันหินจะอยู่ทำไมอะดิฉันเป็นหินดิฉันไปนะเลย
อดแบบนี้ไม่ได้ทำให้ดีอะไรขึ้นเลยนะคะคุณ

ถ้าใครจะเป็นผู้โชคดีก็ต้องมาลุ้นพร้อมกันกับการแจกโชค
รอบนี้คันไม้คันมือเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงที่โกยเนี่ย
เดี๋ยวผมจะใช้มือนี่แหละช่วยโกยไปด้วยครับ

โกยกันเลยค่ะโกยเลยค่ะคุณชนะช่วยด้วยคุณชนะ โกย ไป โกยเลย โกยค่ะโกยอีกโกยอีก ลุ้นเหลือ เกินมอเตอร์ไซค์คัน ต่อไปจะเป็นของ ใคร ยังนะคะ เออยังค่ะ โอ้โห เอามือนี่แหละ โกยไป เลย โกยไป เลย เอาอีกเอา อีก
ยังนะ ยัง ยัง โอ้ยได้แล้ว ยินดีด้วยค่ะ ผู้โชคดีได้แก่คุณณัฐวุฒิโพเทศ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะ ถูกต้องแล้วแล้วถ้าใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้บ้างนะคะ
ต้องทำให้ถูกกติกาด้วยนั่นคือการเขียนบีบแล้วก็ส่งมานะคะ
ไม่ว่าจะส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนที่ร้าน ซี เจ มอ
ร้านถูกดีมีมาตรฐานหรือร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ
หรือว่าจะส่งมาได้ที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทรา
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะถ้าอย่างนั้นอย่าลืมนะคะส่งกันมาเยอะๆค่ะ
และไปติดตามความสนุกกับตลอดข่าวกันต่อเลย
ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ
เลยหนึ่งในล้านนะที่ได้มอเตอร์ไซค์ไปเราแจกแบบนี้ทุกวัน